คุณอ้ำพัชราภาอยู่ไม่รู้นึกคิดอะไร

ไปเลยค่ะ เหตุการณ์จริงไม่มีตัวแสดงไม่มี stand-in เป็น
ยังไงไปชมค่ะ เพื่อนต้องเมาฉันแน่เลยวันนี้ฉันต้องแอบดู มาแล้วจ้า จะบอกว่าอะไรป่ะ ทุกคนต้องเมาฉันอยู่เรื่องฉันมันใหญ่มาก เรื่องฉันมันใหญ่มาก แบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยอะไม่เอามาได้ยังไง
กินข้าวอยู่พี่ยุ้ยซื้อข้าวให้กินฉันก็เลยคิดว่า ฉันต้องมาว่ะเพราะว่าสังหรณ์ใจว่าเพื่อนต้องเอาเรื่องกูแน่ สะดุ้งอยู่ที่บ้านใช่ใช่
เป็นยังไง ตากระตุกมีจริง ต้องมา
ตากระตุกปุ๊บรู้เลยเพื่อนนั่งนินทาเราแน่ที่บ้าน

บอกเลยคุณผู้ชมค่ะแหมแม่นอย่างกระจับวางขนาดนี้

เพราะว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันดันเกิดขึ้นจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนสดร้อนเลย
เมื่อพี่อ้ำนะคิดว่าตัวเองกำลังโดนแก๊งเพื่อนสนิท
นะอุ๊ยมันเมาส์ฉันแน่เลย
บุกไปถึงบ้านพี่เอสุภาชัยทันทีเลยคุณผู้ชมค่ะ
และเมื่อนะคะพี่อ้ำไปถึงพี่เอและแก๊ง
อ้าวยังไงวงแตกสิจ๊ะแม่

ซึ่งถ้าฟังจากในคลิปนะพี่อ้ำเล่าตัวเองเลยนะว่า
เนี่ยนะตัวพี่อ้ำเองอาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอนแล้ว

วกกับลางสังหรณ์อันแม่นยำของพี่อ้ำ
ทำให้รู้ตัวเลยว่าถูกเพื่อนพูดถึงอยู่แน่นอน

ซึ่งตัวอ้ำเองเนี่ยก็ลงแคปชั่นแกล้งตัวเองเอาไว้แบบนี้ด้วย
เมื่อเรารู้ว่าเพื่อนกำลังทอดปลานินเรา

นินทา ใช่ เราเลยต้องรีบไปหาตอนเนี้ยตัวไม่เกรียมไปหมดแล้ว อ๋อนินทาจนเกรียม
เอองานนี้ก็ทำเอา เอฟ ซี ค่ะแอบอยากรู้เหมือนกัน

รู้นะว่าเมาส์ฉันอะไรเรื่องของฉันมันใหญ่มาก
เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยรับปีไปเลย นั่นแหละสิอยากรู้เหมือนกัน เรื่องอะไรอะ
เห็นความซี้ของคู่พี่อ้ำพี่เอแบบนี้ค่ะ

ที่มาพร้อมกับความจิกกัดตามภาษาเพื่อนที่รู้ใจ
คือเพื่อนสนิทเขาต้องแบบทำกันอย่างนี้แหละ
เห็นได้จากคำอวยพรวันเกิดพี่เอค่ะที่ผ่านมาล่าสุดเลย

อันนี้เฟสแอปใช้แอปเดียวกับฉันฉันรู้เลย
ภาพนี้ขึ้นมากดอันแรกฮอลลีวูดนี่

แบบนี้เลย แอปเดียวกันพี่เอ ลดอยู่นะ

คนบอกนี่เลยคนที่จะมาโค้นอ้ำพัชราภาลงได้

คุณผู้ชมค่ะ คนพัชราภา

ขออภัยอะไร นึกว่าเพื่อนปล่อยมุก

พูดผิดเพื่อนพูดผิดเออความฝันนี่คุณผู้ชมค่ะ
ไปดูความฝันก็คือการเป็นผู้หญิงที่สวย

พี่พยายามนะจนพี่อ้ำน้ำตาไหลเลย
พี่นะทำให้ทุกวันนี้พี่สวยขึ้นจริง

แต่พี่ก็สวยขึ้น

แล้วก็รักแอปของพี่มากเลยขั้นเทพ
แต่พอเห็นพี่เอพี่อ้ำเนี่ยเห็นแล้วมีความสุขนะ
เห็นแล้วแบบเราอยากมีเพื่อนดีแบบนี้อยู่กันไปนานตลอดไป

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติด
มกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์